ดูความคืบหน้าคดีวินจักรยานยนต์รับจ้างสองวินนะครับ
ก่อเหตุยกพวกทำร้ายกันที่ซอยอุดมศุกร์ ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีผู้ที่ใช้ปืนยิงออกไปทำให้คนเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะครับ
วันนี้นะครับตำรวจสนบางนาเจ้าของคดีนะครับ
ได้คุมตัวสองผู้ต้องหาคนสำคัญก็คือนายวัญชัยมงคลเข็ม
คนที่ยิงปืนกับนายประมุกวิเชียนดิหลกกุล
ซึ่งเป็นหัวหน้าวินจักรยานยนต์รับจ้าง อุดมศุกร์หนึ่งนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งคู่นะครับ
ไปขออำนาจศาลจังหวัดพระขนงฝากขังนะครับ
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวก็โดนแจ้งข้อหาทั้งร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะแล้วก็เรื่องของมั่วสุมก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
คดีนี้เป็นคดีอุกชะกันก็เลยเกรงว่าจะหลบหนีออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
พนักงานสอบสวนจึงคัดค้านการประกันตัวนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนครทองพาณิชย์ภูมิกับการสอนอบางนาบอกว่า
หลังจากที่นายวัญชัยรับสารภาพก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
พนักงานสอบสวนตั้งใจจะพาไปชี้จุดที่นำปืนไปทิ้งนะครับ
แต่หลังจากพิจารณาแล้วเห็นว่ามันก็เสี่ยงอันตรายเกินไป
ก็เลยยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็การชี้จุดนะครับ
ส่วนคดีที่นายประมุกหัวหน้าวินจักรยานยนต์รับจ้างอุดมศุกร์หนึ่ง
ซึ่งตอนนี้คดีที่เขาไปก่อเหตุ จะเป็นการใช้นายวัญชัยให้ยิง
หรือว่าพาคนไปรุมทำร้ายวินอีกฝั่งหนึ่งฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์ก็แล้วแต่เนี่ย
ตรงนี้เขาปฏิเสธขอไปให้การในชั้นศาล
แต่นายประมุกก็บอกว่าตัวเองก็เป็นผู้เสียหายจากการถูกรุมทำร้ายร่างกาย
เขารุมทำร้ายเอารวมทั้งผู้ตายนะฮะเนี่ยฮะเสื้อสีแดงที่ว่าเอาค้อนฟาดด้วยเนี่ย
ตรงนี้นายประมุกบอกว่า ก็จะแจ้งความเอาผิดกับบุคคลตามคลิปวิดีโอทั้งหมด
แต่ยังไม่ให้รายละเอียดว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันไปไล่เรียงเหตุการณ์จากไหนมาก่อน
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่าคดีตรงนี้ก็ต้องไปแยกอีกคดีหนึ่งนะครับ
ก็ต้องไปตามผู้ที่ก่อเหตุในคลิปที่ทำร้ายนายประมุก มาดำเนินคดีด้วยนะครับ
ส่วนจะเข้าข่ายถึงพยายามฆ่าหรือไม่เดี๋ยวก็ต้องดูพยานหลักฐาน
ไปสอบสวนให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้พนักงานสอบสวนได้นำรายชื่อของบุคคลที่ตอนนี้ก็พิสูจน์ทราบเสร็จสิ้นแล้ว
มีอีกไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนเอามาประชุมกันนะครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
เพื่อรายงานให้พบชนทราบนะครับในการที่จะ ขอหมายจับแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
เกี่ยวกับการที่ก่อเหตุในครั้งนี้ แล้วก็จะพิจารณาข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ
สมัครใจทะเลาะวิวาสทำให้เสียทรัพย์ด้วยนอกจากเรื่องการใช้กำลังประทุษร้ายกัน
เรื่องของการมั่วสุมก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปดูหน่อยว่าหลังจากตีกันในวันนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง
นี่ฮะ วินอุดมศุกร์หนึ่งนะครับผ่านมาเกือบหนึ่งสัปดาห์
มติของสี่ฝ่ายที่เขาดูแลพื้นที่คือตำรวจทหารกทมและกรมการขนส่งทางบก
ให้ยกเลิกจุดจอดรถแท็กซี่ป้ายอัจฉริยะ
ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นวินคู่อริที่เขายกพวกไปตีเนี่ย
ก็คือฝั่งแบงค์ไทยพาณิชย์เนี่ย เขาเคยไปตั้งวิน
เท่ากับว่าตอนนี้ไม่สามารถนำจักรยานยนต์รับจ้างหรือแม้แต่แท็กซี่
จอดรอรับผู้โดยสารได้ก็ไม่มีใครมาตั้งวินนะฮะ

แต่ว่าวินอุดมศุกร์หนึ่งยังให้บริการตามปกตินะครับ
ผู้ที่มาใช้บริการ บอกว่าก็ยังหวาดกลัวอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็จำเป็นต้องใช้บริการวินจักรยานยนต์รับจ้าง
เพราะว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วโดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วน
ส่วนคนที่ใช้วินหน้าแบงค์ไทยพาณิชย์อยู่เดิมเนี่ย

บอกว่าก็เดินไปอีกไม่ไกลก็จะไปเจออีกวินหนึ่ง
ซึ่งก็ปลอดภัยแล้วก็ถูกกฎหมายอันนี้ก็สบายใจกว่า

ทำไมเราถึงไปใช้ตรงนั้นนะคะ เหมือนมันมันมีวีนเวียนมาเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็
เขาก็จะมีคนที่คอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะวินก็เป็นระเบียบ
ดีไม่ค่อยไม่ค่อยวุ่นวายมากแล้วก็ มันสะดวกแต่มัน

แล้วก็อีกด้านหน้าอีกฝั่ง เรารู้สึกกลัวไหมอะ ก็นิดนึงอะค่ะเพราะว่า
แต่ว่า มันก็ดูแบบแอบอันตรายอะค่ะ ว่ามันไม่มีให้ใช้แล้วอย่างเงี้ยเราเราจะเดือดร้อนอะไรไหม ก็อาจจะ
มันก็อาจจะเดือดร้อนนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องปรับ
ตัวเนาะพี่นึกออกไหมว่าเราเอาความปลอดภัยของ

นี้ด้วย ปกติน้องใช้วินที่นี่เป็นประจำนะคะ ใช่ค่ะเวลาไปเรียนอะไรเงี้ยก็จะขึ้นตรงนี้ประจำ
ก็มีกลัวบ้างก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ไม่รู้ว่ามันเป็นวินหมู่วินเถื่อนอะไร ใช่ก็เพิ่งรู้ตอนมีข่าวออกมา เพราะอะไรเราถึงเลือกใช้วินหน้าไทยพาณิชย์นะคะ มัน
มันใกล้ที่สุดเพราะว่าเวลารีบๆอย่างเงี้ยก็ต้องขึ้นตรงนี้ประจำ ค่ะแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบกับเราไหม ไม่ค่ะมันก็มีวินอื่นขึ้นได้ค่ะ
วันนี้พนักงานสอบสวนสนบางนานำสำนวนไปประชุมกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ก็ประชุมกันอยู่สามชั่วโมงกว่าพบชนบอกว่าขณะนี้คดีนี้ถือว่าคืบหน้าไปมากพอสมควร
คาดว่าภายในวันพรุ่งนี้นะครับจะสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเพิ่มได้อีกนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นจำนวนมากด้วยตำรวจได้เชิญตัวผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองฝั่งมาสอบปากคำอย่างละเอียดแล้ว
ในจำนวนนี้ประมาณ ห้าหก คนจะถูกแจ้งข้อหาเข้าข่ายร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็เป็นคนที่มาจากวินทั้งสองฝั่ง
ที่เหลือจะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองและมั่วสุมตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปพากันไปทำร้ายซึ่งกันและกัน
ส่วนเรื่องของคนบงการอันนี้อยู่ในหมายจับที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาดำเนินคดีอยู่แล้วแล้วก็ยังมีเรื่องของการตามอายัดของกลางที่ใช้ก่อเหตุเพราะว่าพบว่ามีการนำรถสองคันคือรถกระบะกับรถตู้เข้ามาในที่เกิดเหตุนะฮะบางคันนี่ขนอาวุธมาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ตัวคนขับทั้งสองคันแต่จากข้อมูลของตำรวจเนี่ยจากชุดสืบสวนรู้ตัว
เจ้าของรถแล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากแจ้งหากไม่เอารถมามอบให้ให้กับตำรวจนะครับ เดี๋ยวจะดำเนินการอายัดทะบงทะเบียนอะไรไว้แล้วจะไล่ติดตามจับกลุ่มต่อไป
สองคนนี้ทั้งนายประมุกทั้งนายวัญชัยแปดข้อหานักเลยนะ